ต่อกันที่สาวเชียร์ที่คำพรกันบ้างดีกว่า
สาวคนนี้เนี่ยผ่านวินาทีเฉียดตายมาหมาด
ไลฟ์สดขณะที่เกิดเหตุเพลิงไหม้กลางกองถ่ายคุณผู้ชมค่ะ

แม้ว่าสุดท้ายทุกอย่างจะจบลงด้วยดี
แต่พอฟังสาวเชียร์เล่าถึงเหตุการณ์เนี่ย

นี่คือเรื่องจริง ก็คือแฟน ระทึกมากมากเลยค่ะ
คือแบบเหมือนไม่เคยอยู่ในเหตุการณ์

จังหวะนั้นคือเรากำลังถ่ายหน้าเซตอยู่ชั้นหนึ่ง
กำลังจะแบบห้า สี่ สาม สองไฟไหม้
มีคนมาบอกแล้วก็อะไรนะคะอะไรอย่างนี้
ปรากฏว่าชั้นสองเนี่ยเขาเหมือนเกิดเหตุไฟฟ้ารัดวงจร
คือคือต้องบอกก่อนว่าเหตุนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับกองถ่ายนะคะ

เชื่อว่าสติสำคัญมากเลยค่ะในตอนนั้นน่ะนะคะ
แล้วทุกคนค่อนข้างมีสติ
แล้วก็ทำให้ทุกอย่างมันเหมือนมันมันเป็นระบบอะค่ะแบบคนนั้นเก็บหนี้คนนั้นอันนี้คือมันไม่มีการแบบว่าวิ่งชนไปชนมา
ให้ตั้งสติแล้วก็อย่าวิ่งอย่าเบียดอย่าแบบพยายามที่จะหนีเอาตัวรอดให้ก้มต่ำลง
แล้วก็ค่อยคลานออกไปอันนี้คือวิธีการเอาตัวรอดเบื้องต้นนะคะ
แต่ดิฉันก็ได้ติดตามคุณเชียร์เนี่ยเขาไลฟ์สดอยู่เหมือนกันนะคะ
ในขณะที่เกิดเหตุเพลิงไหม้คือคุณเชียร์เนี่ยออกมาแล้ว
แล้วก็มีการไลฟ์สดให้เห็นเหตุการณ์นะคะ
คือทุกอย่างก็ไม่มีใครได้รับความเสียหาย
จากพื้นที่ตรงนั้นที่เกิดเหตุเพลิงไหม้เท่านั้นเอง
ซึ่งก็ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บหรือว่าเสียหายร้ายแรงอะไรนะ

เชียร์ปลอดภัยนะคะเราก็โอ้โล่งใจกันไปทีนะจ๊ะ
เหตุการณ์แบบนี้ไม่มีใครอยากค่ะจะให้เกิดขึ้นนะนะ